ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ที่ผมโปรยไป
คุณชูวิทย์ฟ้องคุณเศรษฐากับทนายความ

ที่สารอาญารัชดานะครับในชูวิทย์กระมวลวิสิต

นะครับในข้อหาฟ้องเท็จหมิ่นประมาทและละเมิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล

กรณีที่นายเศรษฐามอบหมายให้นายวิญญัตินะครับยื่นฟ้องเขาหมายถึงคุณชูวิทย์นะ
ในความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณากล่าวหากรณีหลีกเลี่ยงภาษีซื้อที่ดิน
ย่านถนนสารสินและขอให้ลบข้อมูลวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงข้อมูลในครั้งนั้น
เรียกค่าเสียหายห้าร้อยล้านบาท
คุณชูวิทย์ระบุว่าการยื่นฟ้องทั้งคู่เพื่อให้ความจริงปรากฏต่อหน้าศาล
นายเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและเขาในฐานะประชาชน
ก็มีสิทธิตรวจสอบทั้งเรื่องที่ดินที่สารสินและทองหล่อซอย สิบสอง
ส่วนที่เรียกค่าเสียหายแค่เก้าหมื่นบาท
เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณชุวิตไม่ได้ต้องการเงิน

ต่างจากครั้งที่นายเศรษฐาฟ้องเขาถึงห้าร้อยล้านบาทครับ
นายเศรษฐาเนี่ยจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี การกระทำพฤติการซ่อนเร้นอำพรางแบบนี้

ผมก็ฟ้องกลับจำนวน เก้าหมื่น บาท
เพื่อให้แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการเงิน
ผมต้องการฟ้องเพื่อเอาข้อเท็จจริง
คุณฟ้องผมห้าร้อยล้านผมเป็นประชาชน
ผมฟ้องคุณเก้าหมื่นบาทวันละหนึ่งหมื่น
ตั้งแต่วันที่หกที่คุณฟ้องผมถึงวันที่สิบห้า
ผมไม่ทราบว่าคุณจะเลือกใคร
ก่อนหน้าวันนั้นคุณเป็นคนเซ็น

อันนี้ผมก็ตรวจสอบได้แล้ว
แล้วก็จากกรณีที่เปิดเผยพรบข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย
ก็เป็นไปตามที่วางแผนไว้แหละเพราะแสนสิริชี้แจงเพียงแค่ว่าการซื้อขายที่ดินในซอยทองหล่อสิบสองนั้นโปร่งใส
แต่ไม่ได้บอกถึงวิธีการซื้อขายที่ชัดเจนเพราะเชื่อว่าคงไม่มีทางที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้
ซึ่งประเด็นนี้นะครับเขาเองก็เปิดเผยวิธีการทำนิติกรรมอำพรางไปแล้วเมื่อวานนะครับ
ทั้งการตั้งบริษัทนอมินีเอารปภกับแม่บ้านมาเป็นกรรมการบริษัทเขาอยากจะบอกให้ทั้งสองคนนะครับมาให้การในฐานะพยานวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้สอบสวนขยายผลกรณีนี้หน่อยเพราะว่าตัวคุณชูวิทย์มองว่าเข้าข่ายพฤติกรรมเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐ